ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะย้อนไปดูเหตุการณ์ที่คนร้ายเนี่ยบุกเดี่ยวไปใช้มีดจี้นะคะ
พนักงานร้านสะดวกซื้อที่จังหวัดอุดรธานีตำรวจที่เก่งมาก
ใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
ซึ่งเป็นนักศึกษาฝึกงานอายุเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้น
แล้วก็เป็นดังที่ตำรวจคาดคิดไว้นะว่าขโมยคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุ้นเคยกับเซเว่น
และอาจจะเป็นคนที่เคยมาทำงานที่เซเว่นนี้ด้วย
แล้วก็รู้จักพื้นที่เป็นอย่างดี และนี่ก็เป็นเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุคุณผู้ชม ใช่ครับ
เป็นคนร้ายผู้ชายคุณผู้ชมดูตามไปพร้อมกัน
หมวกกันน็อกสีดำเต็มใบสะพายเป้สีดำ
เดินเข้าไปในร้านคนเดียวทำทีเหมือนไปเลือกซื้อสินค้าค่ะ
รอจังหวะสบโอกาสหยิบมีดออกมา
จี้คอพนักงานหญิงบังคับให้เดินไปที่หลังเคาน์เตอร์
ไปหยิบเงินสี่พันสองร้อยบาทจากนั้นเนี่ยนะนี่
จังหวะที่เขาเอามีดจี้คอพนักงานนี่นะแล้วก็บังคับพาไปนะคะ
หมอบไปก้มที่หน้าลงก้มหน้าลงกับพื้น
ครับก่อนที่จะวิ่งหลบหนีออกจากร้านไป
พร้อมกับเงินสดอันนี้ได้เงินไปแล้ว เนี่ยให้บังคับเอาเงิน สี่พันสองร้อย บาท
เคาน์เตอร์แล้วก็บังคับให้เปิดลิ้นชัก
พอเปิดลิ้นชักมามันมีแค่เงินเหรียญไม่มากนัก
คนร้ายก็เลยไม่สนใจเอาเงินเหรียญนะฮะ
จากนั้นคนร้ายสั่งทุกคนถอยไปโดยจับผู้หญิงคนนั้นไว้เป็นตัวประกัน
แล้วก็บังคับให้ทุกคนนอนหมอบลงกับพื้น
เขาใช้เวลาก่อเหตุไม่นานนะคะ
คุณสืบสกุลใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะในการก่อเหตุครั้งนี้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณตีหนึ่งสิบนาทีของคืนวันเสาร์ที่ผ่านมา
คือแล้วตำรวจนะจากการสอบปากคำผู้เสียหายนะฮะพนักงาน
แล้วก็ดูจากพฤติการของคนร้ายเนี่ย
ตำรวจบอกว่าคนร้ายรู้ขั้นตอนทุกอย่างนะ
เรื่องของการเปิดลิ้นชักเก็บเงินนะครับคนร้ายรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ
คนร้ายยังใช้นิ้วจิ้มที่จอคิดเงินและกดปุ่มเองด้วยนะ
แล้วลิ้นชักเก็บเงินมันก็เปิดออกมาเองด้วย

ดังนั้นตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นคนที่เคยทำงานที่ร้านสะดวกซื้อเซเว่นมาก่อน

ก็นำไปสู่การสืบสวนที่สามารถจับกลุ่มตัวได้โดยเร็ว
แกะรอยจากกล้องวงจรปิดจนตามกระจับกลุ่มตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว

แล้วก็นำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้ต้องหาสารภาพอย่างที่เราคาดการณ์กันเอาไว้
บอกว่าสองปีก่อนเนี่ยเขาเนี่ยเคยฝึกงานที่ร้านสะดวกซื้อที่นี่มาก่อน
นั่นแหละการไปกดเงินที่หน้าจอคอมพิวเตอร์
ทำให้ตู้เก็บเงินมันเด้งออกมาได้
เป็นเพราะว่าเขารู้ระบบภายในร้านเป็นอย่างดี
รู้นะว่าร้านเนี่ยเขาเก็บเงินไว้ตรงไหน
ต่อมาเนี่ยตัวเขาไปซื้อรถจักรยานยนต์แบบผ่อนส่งรายเดือน
มีพ่อช่วยผ่อนแต่พอพ่อเสียชีวิตก็เลยไม่มีเงินผ่อน

ก็เลยตัดสินใจมาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
เขาจะเอาเงินไปใช้หนี้แล้วก็ไปใช้จ่าย
สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวได้ในที่สุด

พอตำรวจเปิดให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดในร้าน

คุณก็ต้องรู้ว่าเซเว่นเขาติดกล้องไว้ทุกมุมนะฮะ